การจำลองเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุ
นี่เจ้าหน้าที่เนี่ยลอยลำมาถึงจุดที่เพื่อนเขาบอกว่าตกอยู่แถวนี้
อืม นี่จะเห็นว่ามีคนนั่งยองอยู่ท้ายเรือด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ให้แซน คนที่บอกว่าแตงโมเนี่ยจะมาปัสสาวะ ค่ะ
แล้วตัวเองนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ท้ายเรือเนี่ย มาทำการจำลองเหตุการณ์ด้วย
แซนนี่จะนั่งอยู่ท้ายเรือเลย แล้วเหมือนมีคนหนึ่งที่อยู่ส่วนท้าย
แถวที่จะเป็นจุดที่น่าจะเป็นคุณแตงโมไปนั่งอยู่
ใช่ค่ะอาจจะภาพไกลหน่อยนะคะ
ครับ เราพยายามดึงภาพมาให้เห็นให้ให้ชัดที่สุดนะฮะเท่าที่จะทำได้
เหมือนคุณแซนทำท่าเหมือนกับตอนที่เกิดเหตุก็คือตัวเองนอนอยู่ยื่นขาไปเล่นมือถือใช่ไหมคะ

ใช่ แล้วมีคนไปจับขาแล้วก็นั่งยอง
เพื่อจะดูว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหน
ซ้ายมือสุดจะเป็นเครื่องนะ เป็นใบพัดตรงนั้นนะครับ
คือเรือลำนี้ไม่ใช่เรือลำที่เกิดเหตุนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่พยายามนำเรือที่ใกล้เคียงที่สุดมาใช้การจำลองเหตุการณ์
ถ้าเกิดว่าการจำลองเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่เรือลอยลำลักษณะแบบนี้
ผมไม่แน่ใจว่าในช่วงเวลานั้น แซนจะบอกว่าเรือเนี่ยวิ่งไปด้วยความเร็วแบบนี้

คือจังหวะที่เกิดเหตุเรือกำลังแล่นอยู่หรือเรือลอยลำแบบที่กำลังจำลองเหตุการณ์อยู่
ใช่ เพราะมีคนตกปลาแถวนั้นที่วันนี้เจ้าหน้าที่เชิญมาให้ข้อมูลมาสอบปากคำอยู่สองสามคนนะ
เขาบอกเห็นเรือมันโอ้โหหมุนตีโค้งเร็วมากแล้วมีคนตกเรือ

ต้องรอฟังตอนเจ้าหน้าที่ขึ้นมา
นี่นะฮะแม่ เสียดายเวลาจะหมด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไทยรัฐเจาะประเด็นเนี่ยเดี๋ยวท่านติดตามต่อกันแล้วกัน
นะคะ ผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่นะคะ คืนนี้ ใช่แล้วครับ